หลายคนก็กักตัวอยู่ที่บ้านบางคนก็ work from home
ก็มีไอเดียแตกต่างกันไปอยากจะทำนู่นทำนี่
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเอ๊ะเห็นบรรดาบล็อกเกอร์เนี่ย
แต่งหน้าในอินเทอร์เน็ตเยอะเนี่ยทำบ้างได้ไหม
เขาก็เลยไลฟ์สดแต่งหน้าแต่ไปเจอใครในไลฟ์
แล้วถึงขั้นมาคอมเมนต์ด้วยนะคะดูคลิปค่ะ
พ่อสวัสดีครับ อันอันมีมีมีซ้อนเขาแต่งหน้าซื้อ เอ้าพญกุกเขามาเบิง

คุณพ่อชื่อคุณพ่อกุ๊กเข้ามาดูลูกชายไลฟ์สดในติ๊กต๊อก

เปลี่ยนเสียงทันทีนะคะเพราะว่าคุณพ่อเข้ามาดูนะคะ
เขาก็ตอบโต้ถามกันไปถามกันมาเนี่ยนะคะเขาก็อธิบายให้คุณพ่อฟังว่า
นี่คือการไลฟ์สดสอนเมียแต่งหน้า
เขาบอกแบบนี้พอพ่อถามว่าโอ๊คเป็นอย่างคือเป็นแดง
พอถามว่าทำไมหน้าอกแดงเขาบอกว่าโอ๊ยไปตากแดดมา
แต่ว่าก็คือมันเป็นลักษณะของการคือคนในคอมเมนต์ด้านล่างนะ
บอกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการแต่งอกทาสีอกให้มันดูเหมือนมีร่องอกหรือเปล่า ใช่ไหม
อย่างไรก็ตามนะคะคลิปนี้ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าพีคในพีคโป๊ะมาก